ทีนี้คุณผู้ชมจากเรื่องของนายธรรมกรดูเรื่องของนายพุทธเทพสุริยะจักรวาล
หรือว่าองค์ปู่เทพกันหน่อย จำ ได้ไหมหายไปเลยใช่ไหมหายไป เลย
คือบอกว่าจะไปปฏิบัติธรรม เจ็ดถึงแปด ปีแล้วหลังจากนั้นจะกลับมา
จริงเมื่อวานมีคนบอกนะว่าท่านเนี่ยจะมาแถลงข่าวด้วยตัวเอง ใช่ฮะ
นักข่าวก็รอสิคะ ใช่ค่ะ เออ ก็นัดนักข่าวไว้บอกว่า เจ็ดถึงแปดโมงเช้าเนี่ยเดี๋ยวเรามาเจอกัน
เดี๋ยวผมจะพูดจากปากเลยว่าอะไรเป็นอะไร เออสุดท้ายไม่มาค่ะนักข่าวก็รอเกอร์
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมันมีคลิปคลิปหนึ่งชื่อว่าเป็นคลิปของอาจารย์ชา
อาจารย์ชาเนี่ยอ้างตัวว่าเป็นอาจารย์ของนายพุทธะนะ ใช่ค่ะ อาจารย์ชาเนี่ยใส่ชุดสีแดงหมดเลยนะ
แล้วก็ออกมาปกป้องลูกศิษย์ด้วยพูดถึงหมอปลาพูดถึงพระพระไพรวัลย์ด้วย
เดี๋ยวลองฟังคลิปกันหน่อยละกันค่ะ
เนื่องด้วยสองคนนี้ เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน
สร้างปัญหาให้แก่ผู้อื่น เห็นแค่ความอยากมีชื่อเสียง
อยากมียอดวิว เพื่อหารายได้
แต่อันนั้นก็ไม่ถือว่าผิดหรอก แต่สิ่งที่ผิดนั้น
ไปทำลายความศรัทธา แต่ณตอนนี้เนี่ย
สองคนนี้ได้หาเรื่องกลั่นแกล้ง
ลูกศิษย์ของอาจารย์
ซึ่งในฐานะอาจารย์เป็นอาจารย์ของ
ปู่เทพสุริยะ
ก็เลยต้องออกมาปกป้อง
และโดยบุคลิกนิสัยแล้ว

ไม่เคยหวังในลาภยศเงินทอง
คิดแต่จะทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น
นี่ค่ะคืออาจารย์ชานะคะ
นายอนันต์นังทะโคตระยาธ
เป็นเจ้าของชุมชนทะธรรมชาติ

เขาบอกว่าเขาเป็นอาจารย์ของหลวงปู่พุทธะอีกที ใช่ค่ะก็เนี่ย

ฝากไปถึงพระมหาภัยวันกับหมอปลาก็บอกนะ
บอกว่าอย่าทำลายความศรัทธาของชาวบ้าน

เคยบวชอยู่ที่วัดเดียวกันตั้งแต่ปีห้าหก
ถูกพระมหาภัยวันกับหมอปลาเนี่ยกันแกล้ง
ต้องหนีออกไปจากสำนักปฏิบัติธรรมพุทธธรรมชาติ
ดงพญาเย็นที่บุรีรำ
ทีนี้นายพุทธะกับอาจารย์ชาเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกันนานหลายปีเลย
เนื่องจากนายพุทธะก็ไปสร้างความเพียรสร้างความดี
เป็นคนสมรรถะไม่ได้หวังพวกลาบยศเงินทอง
ก็ขอให้ทางพระมหาภัยวันกับหมอปลา
หยุดพฤติกรรมดังกล่าวหยุดกลั่นแกล้ง
แล้วหลายคนก็สงสัยไงว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์ชา
อ้างตัวว่าเป็นอาจารย์ของนายพุทธะต้องออกมาปกป้องแบบนี้
ทีมข่าวของเราค่ะไปสืบหาข้อมูลมาจนทราบว่า
อาจารย์ชาเนี่ยเคยบวชเป็นพระสงฆ์แล้วก็มีข่าวโด่งดังมาแล้วคุณผู้ชม

โพสต์ภาพอาจารย์ชาตอนนั้นเนี่ย
หัวแตกแล้วเลือดที่ออกมาเนี่ยมันเป็นผลึกแบบนี้
แล้วเขาก็เชื่อกันว่าเนี่ยคือพระธาตุแล้วก็อ้างว่าระลึกชาติได้
ชาวบ้านในพื้นที่ก็ไม่พอใจค่ะบอกว่าโอ้โห
การทำแบบนี้มันเป็นการอวดอุตริแล้วชาวบ้านก็ขับไล่ออกจากพื้นที่
หลังจากนั้นก็ศึกแล้วก็มาสวมชุดยาวสีน้ำตาลแบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชม เออเปลี่ยนชื่อด้วยไงเป็นนายอนันต์นังทะ แดงอะนะ
แล้วก็ไปปฏิบัติธรรมที่ระนองชาวบ้านก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
อาจารย์ชาก็บอกว่าเนี่ยเป็นการทำกิจกรรมโครงการศูนย์รวมศาสนาพุทธธรรมชาติ
ศึกษาเรื่องการกินการอยู่การดำเนินชีวิตร่วมกันกับหลักของธรรมชาติ
ทีนี้พอมาเดือนตุลาหกหนึ่งอาจารย์ชาเนี่ยก็ทำเป็นโปรเจกต์ยักษ์
ชุมชนทะธรรมชาติที่หล่มเก่าเพชรบูรณ์ค่ะเขาก็แบ่งขายที่ดิน
แล้วต่อมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบอ้าวที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ป่า
นายชาก็บอกว่าได้โฉนดมาถูกต้องตามกฎหมาย
ซึ่งเรื่องนี้ยังไม่จบนะคุณผู้ชม
ยังอยู่ระหว่างการฟ้องร้องอยู่เลย ทีนี้พอคลิปนี้มันถูกแชร์
ถูกปล่อยออกมาเราก็ต้องไปถามคนที่ถูกพูดถึงในคลิป
นั่นก็คือพระมหาภัยวันค่ะพระมหาภัยวันบอกว่าโอ้
ดูคลิปจนจบแล้วเนี่ยนะไม่รู้เหมือนกัน
ว่านายพุทธะเนี่ยจะเป็นสิทธิ์แท้หรือว่าเป็นสิทธิ์ปลอม
ซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยพระมหาภัยวันจะพูดถึง
อาจารย์ชาคนนี้ว่ายังไงบ้างเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมได้ฟังเองเลยค่ะ
ก็อยากฝากคนที่เนี่ยเดี๋ยวนี้เห็นคนที่อ้างตัวแปลกอะไรอย่างนี้
ให้ดูที่มาที่ไปให้ดีเหมือนอย่างคนที่อ้างว่าอาจารย์ชาเนี่ย
เพราะว่าอยู่ในสำนักในวัดแล้วก็พาชาวบ้านทำเรื่องเพี้ยน
เช่นสร้างคอกม้าให้คนไปปฏิบัติธรรมกับม้าอะไรอย่างนี้
จนชาวบ้านรู้สึกว่าโอ๊ยไม่ไหวแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ตัวกันขับไล่เลยจนที่สุดท้ายต้องหนีศึก
แล้วก็มาเนี่ยมาตั้งนิกายใหม่เป็นของตัวเองตั้งนิกายก็ไม่ว่ากัน
แต่ว่าเนี่ยให้ดูสตอรี่ให้ดูเรื่องแกให้ดีว่าแกมีที่มาที่ไปยังไง
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเอาจริงเรื่องอ้างว่าเหงื่อเป็นพระธาตุ
แล้วก็อะไรนะหัวแตกเลื่อนมาเป็นพระธาตุ
เรื่องนี้ต้องไปดูทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะ
คนนี้ค่ะไปถามอาจารย์ออสเลยนะคะ

อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ย
คืออาจารย์ออสเนี่ยนะคะเขาเคยโชว์ผลทดลองทางวิทยาศาสตร์
บอกว่าไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นเม็ดพอลิเมอร์
จะเอามาทาตัวเปื้อนตามเสื้อผ้า
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเหงื่อมันจะดูดน้ำกลายเป็นเม็ด

ส่วนหัวที่หัวแตกเนี่ยน่าจะเป็นเลือดซึ่งมีน้ำเป็นองค์ประกอบอยู่แล้ว
พอไปเจอกับเจ้าเม็ดโพลิเมอร์
พอมันดูดเข้าไปมันก็เลยจะกลายเป็นเม็ดแบบนี้
แล้วเรายังถามอาจารย์ออสอยู่เลยว่าอาจารย์ออส
แล้วเม็ดโพลิเมอร์เนี่ยมันหาซื้อยากไหม
อาจารย์ออสบอกว่าจริงมันหาซื้อได้ทั่วไป
แต่ถ้าสมมุติเกิดจะเอาง่ายกว่านั้นนะ
ฉีกผ้าอ้อมเด็กสิในผ้าอ้อมเด็กเนี่ยมันจะมีเม็ดโพลิเมอร์
แต่มันก็เวลาที่มันไม่ให้เวลาที่เด็กเขาปัสสาวะมาในผ้าอ้อมเนี่ย
มันก็จะดูดซับไงทำให้ไม่อับชื้น

บอกว่าจริงเนี่ย เม็ดวัตถุที่ออกมาจากพระ
รูปหนึ่งที่เป็นข่าวเนี่ยไม่ได้ก้าวล่วงในพระอริยสงฆ์รูปอื่นๆ
แต่อย่างใดนะแต่อันนี้มันเป็นหลักวิทยาศาสตร์
อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ออสบอกนะคะ
เรื่องนี้อาจารย์ออสได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมวลชนด้วย
บอกว่าตัวอย่างเม็ดพระธาตุที่ได้มา
มันเป็นเม็ดเรซินที่เคลือบสีเอาไว้บนผิว
ปกติเหงื่อมนุษย์มันจะมีพวกเกลือแร่มีกฎอมิโนมีโปรตีน
แต่ว่าเม็ดพระธาตุอันนั้นมันเป็นกลุ่ม โพลิสไตรีน
ที่เอาไว้ทำเม็ดโฟมสีที่เห็นเนี่ยคือเอาไปชุบสี
เนื่องจากเรซินมันมีคุณสมบัติในการดูดซึมสีได้

อันนี้ก็จากอาจารย์ออสเนี่ยนะคะ
สังคมก็เป็นห่วงนะตอนนี้เราเห็นแบบอาจารย์หลายคนที่ออกมา
แล้วก็ไม่ได้เป็นนักบวชในพระพุทธศาสนา
คือไม่ได้เป็นพระแหละสวมใส่ชุดสีต่างนี้นะฮะ

คำว่าเดียรถีก็คือนักบวชนอกพระพุทธศาสนา
ในสมัยก่อนสมัยพุทธกาลก็จะมีอย่างดาบทหรือว่าชีเปลือย
แต่ปัจจุบันเขาก็เรียกสำหรับคนที่ทำนอกเรื่องนอกธรรมนอกอะไรแบบนี้นะครับ

เพราะว่าทางสำนักพุทธก็คือไม่ได้มีอำนาจตรงนี้
สรุปดิฉันอ่านข่าวนี้มาจนจบคือนายพุทธะก็ยังไม่ปรากฏตัว
ใช่ค่ะคือนัดหมายกันไม่ปรากฏตัว
เมื่อวานลูกศิษย์เป็นคนออกมาพูดเอง

ถ้าทำให้ใครเดือดร้อนนะก็ขอโทษด้วย
แต่ตัวนายพุทธะเดี๋ยวจะไปทุดง
อาจจะ เจ็ดถึงแปด ปีนะครับ